มีอีกหนึ่งความคืบหน้าของคดีที่จะให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะ
ถ้าจำกันได้จริงเราก็เล่ากันมาตลอด
มีผู้หญิงคนนึงลักษณะเหมือนสาวธอมนิดนะคะ
ชื่อว่านางสาวสวรรคหายตัวไปจากบ้านในจังหวัดเพชรบูรณ์ตั้งแต่ ยี่สิบสอง ตุลาคม
แม่ก็ออกตามหาจนสุดท้ายเจอเป็นศพอยู่ในบ่อปูนซีเมน

ฝ่ายครอบครัวของผู้หญิงเนี่ยนะสงสัยแฟนคนปัจจุบัน
เพราะว่าคำพูดสุดท้ายที่ลูกบอกก่อนออกจากบ้านไปก็คือจะไปหาแฟน
ก็สงสัยแล้วก็คือยังคงกังขาอยู่ว่าแฟนคนปัจจุบันเนี่ยน่าจะเป็นคนก่อเหตุ
นักข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปตามนะคะ
ตามหาทั้งแฟนคนปัจจุบันไปตามหาทั้งแฟนเก่าไปเจอแฟนเก่าด้วย
แฟนเก่าไม่ยอมให้สัมภาษณ์ตอนแรกไม่ยอมบอกด้วยนะว่าตัวเองคือแฟนเก่า
บอกว่าเป็นคนอื่นจนกระทั่งมีชาวบ้านมาเรียกถึงได้รู้ว่าเอ้า
นักข่าวเรากำลังคุยกับคนที่ตามหาตัวนี่แหละ
สุดท้ายแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะสรุปออกมาก็คือแฟนเก่าคนนั้นแหละ
คือคนฆ่าแฟนเก่าที่ว่าชื่อว่านายสมจริงเกิดทรัพย
หรือว่านายเงาะนะคะอายุห้าสิบปีเป็นคนงานรับจ้างเกาะสร้าง
ชาวตำบลบ้านโคกค่ะตำรวจก็นำตัวในเงาะเนี่ย
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพเลยนะคะ ผู้ตายคือนางสาวสาวลักษณ์โนนสังหรือว่าต่าย
อายุยี่สิบสามปีชาวตำบลดงมูลเหล็กเป็นแฟนเก่ากันเนี่ยค่ะ
นี่คือนางสาวสวรรคนะที่ถูกฆ่าจนเสียชีวิต
คืออย่างที่บอกว่าตอนแรกเขาสงสัยแฟนคนปัจจุบันที่ชื่อว่านายรวม
เพราะว่าลูกสาวบอกว่าจะไปหานายรวมแต่พอสืบไปสืบมา
ดูจากพยานแวดล้อมดูจากการติดต่อการทางโทรศัพท์ของนายเงาะกับนางสาวสวรักษ์
เชื่อมโยงกับเวลาหายตัวไปตำรวจทำงานหนักมากจนมั่นใจว่า
นี่แหละคือนายเงาะที่เป็นคนฆ่านางสาวสวรรค
แม่พูดว่าไงรู้ไหมแม่พูดสั้นเลยบอกว่า
ถ้าทำจริงก็ขอให้สารภาพซะเถอะแม่จะขออโหสิกรรมให้
จะได้ไม่มีเวรต่อกันอีกต่อไป จริงๆตอนแรกครอบครัวไม่สงสัยนายเงาะเลยนะ
แต่พอแม่พูดประโยคนี้เท่านั้นแหละค่ะนายเงาะน้ำตาร่วงเลย
สารภาพสิ้นไส้บอกว่าวันเกิดเหตุตายโทรมาขอเงินผมครับแม่
ก็เลยนัดมาเจอกันที่กระท่อมร้างแล้วพอมาเจอเนี่ย
ก็มีการพูดคุยต่อว่าตักเตือนกันไปเพราะว่า จากข้อมูลที่ได้รับมา
เขาบอกว่านางสาวสวรรคผู้ตายเนี่ยค่อนข้างที่จะเจ้าชู้
อันนี้คือเป็นข้อมูลที่ทางแฟนเก่ากับแฟนใหม่เขาเล่ามาตั้งแต่ตอนแรกนะคะว่า
เป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าชู้คุยกับคนหลายคน
ง้อก็เลยตอบว่าทำนองว่าเลิกเที่ยวได้แล้ว
เลิกเที่ยวเตรเลิกเจ้าชู้เลิกคุยเลิกอะไรแบบนี้
แต่นางสาวสวรรคก็ตอบว่ากลับไปทำนองว่าอย่ามายุ่ง
แล้วไปพาดพิงรูปลักษณ์ของเขาที่เขาเป็นคนพิการนิ้วด้วน
ก็เลยโมโหเลือดขึ้นหน้าเอามือที่ว่านิ้วด้วนที่โดนว่าเนี่ยแหละค่ะ
บีบคอนางสาวสวรรคจนตายคามือ
หลังจากนั้นก็เอาผ้าห่มที่กระท่อมห่อศพอุ้มไปโยนทิ้งที่เบาะซีเมน
แล้วก็กลับมาบ้านใช้ชีวิตตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนานะคะ
แล้วก็ข้อหาซ่อนเร้นเคลื่อนย้ายหรือทำลายศพ
และควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย

เราอ่านข่าวทุกวันคนเขาฆ่าแกล้งกันง่ายขึ้น

ไม่ได้คิดหน้าคิดหลังนะก่อเหตุโดยที่แบบขาดสติกันหมดเลย